เหตุอุกอาจนี้ที่เกิดขึ้นกลางเมืองพัทยานะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าทำให้เสื่อมเสียต่อการท่องเที่ยวด้วย
เพราะว่าเป็นเหตุอุกอาจที่กลุ่มชายชะกันเนี่ย

ใช้ปืนไปตบหัวนักท่องเที่ยวที่อยู่ในนั้น
แต่เรื่องของเรื่องมันอาจจะมีความบาดหมาง
หรือว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกันมาก่อน

เนี่ยฮะและตัวละครที่สำคัญก็คือคนสุดท้ายที่เดินเข้าไปนะฮะ
ที่เราชี้ลูกศรแดงและเขียนว่านายหลังเนี่ยฮะหลังพระรามสองครับ
นี่เป็นนาทีที่กลุ่มชายชะกัน ห้าถึงหก คน
ถือปืนบุกเข้าไปในภูวิล่าแห่งหนึ่ง
ถนนริมหาดจอมเทียนอำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรีนะครับ
เข้าไปถามหาชื่อคนที่มาท่องเที่ยวในวิลล่าแห่งนี้

ไม่เจอตัวก็ใช้ปืนไล่ตบศีรษะกลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยว
ได้รับบาดเจ็บไปตามกันนะครับ
บัตรประชาชนไปแล้วข่มขู่บอกว่าถ้าแจ้งความ

ป้ายทะเบียนแปดแปดแปดแปดนะคุณนะ
ที่จอดอยู่หน้าภูวิลล่าเนี่ยนะฮะก่อนหลบหนีไปนะครับ
แล้วก็ก่อนจะออกไป มีการใช้ปืน ไล่ยิงล้อรถเก๋งสามคัน

เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้านะฮะ สิบแปด ตุลาคม
นี่คุณผู้ชม คือล้อรถเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
แจ๊สกับซิตี้เนี่ยยางแบบแบนไปหมดเลยค่ะ

ทำให้งานนี้นะฮะคุณผู้ชมมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนฮะ
เป็นชายอายุ ยี่สิบสอง ปีบาดเจ็บเพราะว่าถูกด้ามปืนตบตบหัวไป
จนหัวแตกนะครับกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลฮะ
ส่วนวัยรุ่นชายอีกสี่คนมีร่องรอยเขียวช้ำที่ใบหน้าและศีรษะ
แล้วก็ไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนรถเก๋งสามคันที่จอดหน้าภูวิล่าที่ถูกยิงล้อเนี่ยนะฮะ
ก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ สาม ปลอกหัวกระสุนอีกหนึ่งนัดนะครับ
ผู้บาดเจ็บคนหนึ่งที่ถูกตีกลางหัวเย็บไปสองเข็มเนี่ยนะฮะ
ส่วนอีกคนถูกตีตรงหัวเหมือนกันใกล้หน้าผากเย็บเกือบสิบเข็ม

บอกว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
แล้วก็ไม่รู้จักกับกลุ่มคนที่เข้ามาในภูวิลล่าเลยนะครับ

โดยกลุ่มคนพวกนี้ลากพวกเขาเข้าไปในห้องน้ำ

ที่อยู่ในกลุ่มที่มาท่องเที่ยวด้วยกันนี่แหละ

มาด้วยกันแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามิ้นท์หนีไปไหนแล้วนะครับ
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ใช้กระบอกปืนเก็บเสียง
ตีที่ศีรษะจนบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็กลุ่มนี้ก็ถูกนักข่าวถามนะ

เขาก็บอกก็รู้จักพี่ก็มาด้วยกันนี่แหละ
แต่ตอนนั้นไม่รู้มิ้นท์ไปไหนแล้วนะฮะ
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บกันหน่อยนะครับ
เนี่ยค่ะตอนนักข่าวถามนะคือจริงก็รู้จักละมิ้น

แล้วไม่รู้มิ้นไปทำอะไรให้กับพวกของหลังพระรามสองเขาไว้

คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
ในหลังพระรามสองเนี่ยคือคนไหนล่ะเห็นในนี้มีอยู่หลายคนเหลือเกิน

ใช่ใส่เสื้อเบอร์สามสิบสามนะสกรีนด้านหลังเนี่ยปิดท้าย
นายหลังพระรามสองเนี่ยชื่อจริงคือนายจิรโรธวัฒนะนะคะ
คือพอเห็นภาพแล้วเนี่ยตำรวจเขาก็รวบรวมหลักฐานต่าง
แล้วก็ขอสารอนุมัติหมายจับหลังพระรามสองคนนี้
ตำรวจรู้เลยนะพอขึ้นชื่อว่าหลังพระรามสอง
ตำรวจบอกโอ้คนนี้มีชื่อเสียงด้านเกี่ยวกับแบบนี้

ใช่ค่ะทีนี้หลังเนี่ยก็จะแน่นอนแหละต้องโดนเรื่องอะไรบ้างอะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายหน่วงเหนียวกักขัง
ทำให้เสียทรัพย์บุกรุกเคหาสถาน
เพราะอยู่ก็บุกเข้าไปในภูวิลล่าของเขา
แล้วก็เรื่องพรบออาวุธปืนด้วย
ทีนี้ไม่ใช่มีหลังคนเดียวไงผู้ต้องหาคนอื่น
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน

ใช่นะครับด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะ
บิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะ
ก็ไปที่สพเมืองพัทยานะครับ
ก็ถือว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจกลางเมืองพัทยา
สร้างความตื่นตกใจให้กับนักท่องเที่ยว
ส่วนสาเหตุยังไม่ขอเปิดเผยเกรงว่าจะเสียรูปคดีนะครับ
แล้วก็บอกว่าตำรวจพื้นที่จริงทำงานเร็วนะเพราะตอน

รู้ตัวของกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับตรวจสอบประวัติของนายหลัง
นี่บิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วไง
อืม ก่อเหตุมาหลายครั้งในพื้นที่ภาคกลางนะฮะ
บุกเข้าไปที่นู่นที่นี่แผ่อิทธิพลเข้าไปแบบนี้นะครับ
ทีนี้บิ๊กโจ๊กเลยสั่งขยายผลในคดีอื่นคู่ขนานกันไปด้วยนะฮะ
ทีนี้เมื่อวานนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็นำตัวของนายมิ้นอายุยี่สิบสามปีนะฮะ
ซึ่งเป็นกลุ่มเป็นคนที่นายหลังถามถึง
มิ้นอยู่ไหนมิ้นอยู่ไหนตกลงเราเจอมิ้นใช่ไหม

มิ้นท์ ให้ข้อมูลกับนักข่าวนิดเดียว
แป๊บเดียวเองคุณผู้ชมเขาพูดสั้นเลย
ก่อนที่จะเข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะ
มิ้นบอกแบบนี้ครับผมรู้ทุกเรื่อง
ตอนเกิดเหตุผมวิ่งหนีปีนกำแพงออกไปทางด้านหลังก่อน

หลังจากนั้นเขาไม่พูดอะไรเขาบอกขอไม่พูดอะไร
ผมขอเข้าห้องสืบสวนสอบสวนก่อน

ล่าสุดมีรายงานทางตำรวจออกมาว่านายหลังพระราม๒
กับพวกรวมสามคนถูกตำรวจควบคุมตัวไว้แล้ว
แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเป็นการมอบตัวหรือเข้าจับกลุ่มนะ
คดีนี้ยังมีเงื่อนงำกันอยู่ต้องตามกันต่อเป็นคดีอุกอาจคดีใหญ่นะฮะ อืม